เช็คราศีของคุณกันหน่อยนะคะว่า
สามราศีไหนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงจะเลื่อนขั้นจะก้าวหน้าจะประสบความสำเร็จในเดือนมีนาคม
ติดตามกับหมอไก่อาจารย์พอพาที่นี่
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันสามราศี
ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ
ราศีแรกที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
เพราะว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ
ราหูจะมีการย้ายราศีเข้ามาทับในดวงชะตาของคุณ
แบบตรงเต็มไม่มีอ้อมเลยค่ะ
ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
หากชาวราศีเมษคนไหนที่วางแผนอยากจะย้ายงานออกงานย้ายองค์กรอยู่แล้ว
ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายสูงมากนะคะ
แต่ถ้าชาวราศีเมษคนไหนนะคะที่ไม่ได้คิดว่าจะโยกย้ายไปไหนค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายภายในนะคะ
สรุปง่ายเลยนะคะก็คือชาวราศีเมษ
มีโอกาสที่จะได้เจอกับงานใหม่หน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่ใหม่
สิ่งใหม่และก็โอกาสใหม่ๆในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ
อีกราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงมาเยือนในไม่ช้า
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
ชาวราศีตุลค่ะมีโอกาสที่จะมีการโยกย้าย
มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะอาจจะทำให้คุณเหนื่อยในช่วงแรกแรกค่ะ
แต่ว่าจะดีในภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนในช่วงเดือนมีนาคมนี้
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรดวงชะตาในเรื่องของการงาน
แต่ขอให้ชาวราศีมังกรสบายใจได้เลยนะคะ
เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากมากมากเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีมังกรคนไหนทำงานประจำ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนได้รับเงินพิเศษมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนเป็นพ่อค้าแม่ขายทำการค้าทำธุรกิจ
คุณมีโอกาสที่จะได้กำลีกำไรมากเกินความคาดหมายนั่นเองค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศี
ผู้ที่กำลังเจอการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะหมอไก่ อะสามราศีเปี้ยงปังยังไงก็ขอให้ตั้งใจ ขอบคุณครับหมอไก่ครับ